เรื่องนี้ก็จะให้ดูเหมือนกันค่ะเป็นรถสไลด์ที่เขาเสียหลักเหมือนกัน
ทีนี้พอเสียหลักไปฟาดกับเสาไฟใช่ไหมเสาไฟขาดเลย
แล้วหลังจากนั้นก็ไปชนรถคันอื่นอีกมีรถเสียหายอีกสี่คัน

จังหวะที่รถสไลด์มารถใหญ่แล้วก็หนักด้วยนะคุณผู้ชม
พอมาถึงเนี่ยนะคะก็พุ่งมาเหมือนกับเขาคงเสียหลักมาก่อนอาจจะตกหลุมหรืออะไรเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยชนเสาไฟส่องสว่างจนเสาไฟขาดขาดแล้วไม่พอ
พุ่งมาชนเนี่ยรถที่จอดอยู่ตรงลานของร้าน มันเป็นลานของร้านประดับยนต์นะคะ
ถนนเลียบทางรถไฟใต้สะพานต่างระดับมอเตอร์เวย์พัทยากรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
เหตุการณ์นี้นะทำให้รถยนต์รถกระบะของชาวบ้านดูสิกี่คันนะกวาดไปอะ

เป็นกระบะเนี่ยสามคันโตโยต้าสีขาวฟอร์ดสีน้ำเงินแล้วก็โตโยต้าสีบรอนซ์นะคะ
แล้วปรากฏว่าเสาไฟข้างทางนะขาดหักโค้นพาดทับกับซากรถที่โดนชนเนี่ยเนี่ยแบบ
ส่วนคนขับรถสไลด์ที่เป็นรถต้นเหตุก็บาดเจ็บนะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ใช่ค่ะนายธวัชชัยวัยเบนเจอร์เพศพอดีเลย
ทีนี้ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าถนนเส้นนี้อุบัติเหตุบ่อยค่ะเพราะว่าเขามีการทำท่อระบายน้ำ
แล้วบางทีผู้รับเหมาไม่ดูแลงานจนแล้วเสร็จไงทำแล้วก็ทิ้งงานไว้
ผิวมันก็ผิวถนนมันก็เลยเป็นหลุมเป็นบ่อรอบนี้หนักสุดเลยแต่ยังดีนะเนี่ยที่ไม่มีใครตายอะ ครับ
ชาวบ้านเขาบอกแล้วก็อยากให้หน่วยงานมาแก้ไขปัญหานะคะ
วางท่อระบายน้ำท่อใหญ่เลยท่อระบายน้ำท่อใหญ่
จุดนี้ มีอุบัติเหตุบ่อยไหมตั้งแต่ที่เราเราอยู่นี้มา
ตั้งแต่ที่มาขุดท่อเนี่ยครับห้าเคสแล้วครับห้าเคส
เขาเกิดจากตกหลุมเนี่ยเหรอครับ เราเสียหลัก หนักที่สุด ใช่ครับ รถสไลด์นี่ถือว่า

ชาวบ้านบอกว่าวัวหายไปหลายตัวแล้วนะยังไม่มาล้อมคอกสักที คอกยังไม่เสร็จ